อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญทีเดียวกำลังปิดล้อมป่า
เพื่อที่จะจับกลุ่มตัวเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าก็ค่อนข้างลำบากเลย
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้ค่ะ
ก่อเหตุขโมยปืนลูกซองยาวแล้วก็รถของสำนักงานไปกราดยิงที่บ้านของอดีตภรรยา
แล้วในนั้นก็มีอดีตภรรยากับแฟนใหม่ของอดีตภรรยามีลูกเลี้ยงนะคะ
ปรากฏว่าภรรยากับแฟนใหม่หนีได้ทันแต่ว่าลูกชายของเขาหนีไม่ทัน นะคะ ครับ
เสียชีวิตค่ะนี่เป็นที่เกิดเหตุนะคะนี่แหละค่ะ
คือพอก่อเหตุตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยยังเอาปืนกระบอกเดียวกันไปจ่อศีรษะแม่ยาย
จะปลิดชีพอีกคนนึงแต่ก็เกิดเปลี่ยนใจรีบหนีออกจากบ้านไปนะคะ
นางสาวกัลยาเธอเล่าบอกว่าเลิกกับสามีคนนี้มาหลายปี
แล้วมาอยู่กินกับนายพิษพิรุณได้สองปีนะคะนายพิษพิรุณเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้หึง
เห็นคุยกับใครไม่ได้ก็มักจะหาเรื่องทะเลาะตลอดเคยถึงขั้นขู่ฆ่ามาแล้ว
เธอก็ทนไม่ไหวนะคะตัดสินใจขอเลิกนะคะแล้วก็ไปคบกับผู้ชายคนใหม่ได้ประมาณหนึ่งเดือน
แต่อดีตสามีคนนี้ก็ยังขอมาตามต่อแยไม่เลิกจนสุดท้ายเนี่ยค่ะมาก่อเหตุ
อย่างที่เราเราท่านท่านทราบกันนะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้และตำรวจร่วมร้อยนายค่ะ
คุณผู้ชมต้องกระจายกำลังกันปิดล้อมนะคะหน่วยพิทักษ์ป่าระเริงร้อยรูท้ายเขื่อนลำนางรองที่อำเภอโนนดินแดง
เพราะว่ามีเบาะแสว่าผู้ต้องหาซ่อนตัวอยู่ตรงจุดนั้นแต่ว่าก็ต้องบอกว่าทุกขั้นตอนของปฏิบัติการนี้ก็ทำได้
แบบต้องระมัดระวังมากๆเลยเพราะว่าผู้ต้องหามีปืนด้วยเอาไปเอาปืนของสำนักงานมาแล้วก็บอกคนสนิทเอาไว้หลังก่อเหตุด้วยบอก
ถ้าไม่มามอบตัวให้รอรับศพได้เลยคือเจ้าหน้าที่ก็ปักหลักนะคะรอตลอดทั้งคืน
คือเขาเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้เขาก็ชำนาญในพื้นที่ด้วย จนกระทั่ง สิบสองนาฬิกาเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปในป่าก็ยังไม่พบนะคะ ฮะ
ซึ่งคาดว่าก็คงจะหลบหนีอยู่ในป่านี่แหละ ชำนาญเส้นทางป่าเป็นอย่างดีด้วยนะคะ
ขณะที่ ในบริเวณจัดงานศพเนี่ยนะคะตอนนี้ญาติญาติก็ต้องขอกำลังตำรวจไปคุ้มกันงานเลยค่ะ
เพราะว่ากลัวนะคะจะย้อนกลับมาทำร้ายเพราะว่ามีการโทรศัพท์มาข่มขู่ด้วยว่าจะกลับมายิงซ้ำค่ะ
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าววันนี้ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะที่ตำบลหูทำนบอำเภอประคำบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครอบครัวได้นำร่างของนายนัทพงศ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตมาตั้งบำเพ็ญกุศล
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะนะคะมีการจัดกำลังตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบมารักษาความปลอดภัย
แม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ร้องขอเลยค่ะเพราะว่าหลังจากผู้ต้องหาก่อเหตุยิงลูกชายเสียชีวิต
ก็มีการโทรศัพท์มาข่มขู่จะเอาชีวิตด้วย ก็หวาดกลัวนะคะกลัวว่าจะหวนกลับมาก่อเหตุอีกค่ะ ครับ
เธอบอกอย่างนี้ค่ะเธอบอกว่าหลังจากยิงลูกเลี้ยงเสียชีวิตแล้วเนี่ยผู้ต้องหาโทรมาหาเธออีกกว่าสิบสายอะค่ะ
โทรมาข่มขู่จะเอาชีวิตให้ได้
แล้วเธอบอกไม่ขออโหสิกรรมให้ถึงแม้ว่าจะเคยมีความรู้สึกดีๆและเคยรักกันก็ตามค่ะ
ช่วงจังหวะนี้แหละที่เนี่ยจังหวะไล่เลี่ยประมาณนี้แหละตีหนึ่งกว่าๆตีหนึ่งครึ่งเนาะประมาณ นี่แหละ
โทรหาในเบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่
ใช้คำพูดลักษณะแบบเดี๋ยวยังเหลือมึง
ยังเหลือมึงกูจะต้องกลับมาฆ่ามึงอย่างนี้
ตอนนี้ก็ต้องปิดล้อมป่านะคะแล้วก็ติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าก็อย่างที่บอกล่ะค่ะปฏิบัติการนี้ค่อนข้างยาก
เพราะว่าผู้ต้องหาเองก็ชำนาญเหมือนเจ้าหน้าที่
เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งด้วยค่ะ